เรื่องนี้ค่ะชาวบ้านบอกว่า มันน่าอัศจรรย์ใจและน่าตกใจ
มีพระพุทธรูปลอยอยู่ในแม่น้ำแม่กลองลอยมาได้อย่างไรมาจากที่ไหน

นี่นะคะก็มีทั้งในมุมของความเชื่อและในมุมตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะ
คือคนงานในพื้นที่ตำบลแม่กลองอำเภอเมืองสมุทรสงครามสังเกต
พระพุทธรูปสีทองเหลืองอร่ามลอยอยู่ในแม่น้ำแม่กลอง
ก็เลยกระโดดลงไปในน้ำนะคะจะอุ้มขึ้นมาแต่พระพุทธรูปดังกล่าวจมน้ำหายไป
นางสาวจงจิตค่ะเล่าให้ฟังบอกว่าได้นำทูบสามดอกไปจุดอธิษฐาน
อันเชิญพระพุทธรูปและเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์
เพราะจู่พระพุทธรูปก็โผล่ขึ้นมา

เพราะตอนแรกเห็นว่าลอยใช่ไหมคะแล้วก็จมลงไป
พอจุดทูปเอาลอยขึ้นมาอีกก็เลยนำขึ้นมาบนฝั่ง
เป็นพระพุทธรูปหลวงพ่อบ้านแหลมปางอุ้มบาท
เป็นเนื้อเรซินสภาพใหม่พ่นสีทอง
ฐานพระเนี่ยค่ะคือเท้าวางอยู่บนดอกบัว
ลองวัดดูนะคะโดยรอบก็คือ ยี่สิบสอง นิ้วความสูง สิบเก้า นิ้ว
ที่สำคัญคือพระพุทธรูปหลวงพ่อบ้านแหลมปางอุ้มบาท
เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองชาวแม่กลอง
ชาวแม่กรองให้ความเคารพนับถือค่ะ
นางเสาหลิมอายุเจ็ดสิบสามแม่ค้าขายหอยทอดและอาหารตามสั่ง
ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเคยตกลงไปในทะเล
บนบานหลวงพ่อขอให้รอดชีวิตกลับมาจะบวชให้
ก็รอดชีวิตกลับมาบวชให้ตามที่บนเอาไว้
ก็เชื่อว่าหลวงพ่อจะมาอยู่กับบ้าน
เพราะว่าบ้านของคนที่เขาเจอพระพุทธรูปเขาชอบทำบุญอยู่แล้ว
เชื่อว่าต้องการต้องการขึ้นมาอยู่บ้านนี้
บ้านนี้ก็ทำบุญไว้เยอะไหม เยอะดิ ใจบุญด้วยวันนี้ อ๋อเจ๊
เขาชื่อเจ๊อะไรนะ เจ๊เจียม
เจ๊เกียงกับเจ๊อ้วนคนเดียวกันหรือเปล่าหรือสองคน
พี่สาวเจียมน้องสาวอ้วน อ๋อก็ชอบทำบุญ
พระสมทาน ใช่
เจ๊เชื่อเรื่องนี้เลยใช่ไหม เชื่อดิ
นี่ค่ะเขาก็เชื่อนะคะว่าเป็นเรื่องความอัศจรรย์นะคะ
คนที่เจอเนี่ยบ้านเขาชอบทำบุญทำทานอยู่แล้ว

ลอยน้ำที่เป็นเนื้อเรซินนะคะ
ข้างในก็น่าจะมีอากาศอยู่น้ำหนักเบาเป็นมวลเบาอะค่ะ
ก็เลยลอยน้ำได้ถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองคงจมน้ำไปแล้ว
ที่ผ่านมามีน้ำทะเลหนุนสูงข้าวของของคนที่บ้านเรือนอยู่ริมน้ำ
คงจะลอยมาตอนถูกน้ำท่วมนะคะแต่ความศักดิ์สิทธิ์เชื่อไหม
เชื่ออยู่แล้วเชื่อเต็มร้อยแต่ถามว่าทำไมถึงลอยน้ำมาได้
นายประเสริฐเป็นช่างเนี่ยแกก็เลยอธิบายแบบนี้
ด้วยความเป็นมวลเบาเนี่ยค่ะแล้วเป็นเนื้อเรซิน
ข้างในน่าจะเป็นแบบมีฟองอากาศอยู่เป็นโพรงอากาศอยู่
อาจารย์ออสบอกว่าสาเหตุที่ลอยน้ำนะคะ
ก็นี่แหละค่ะเหมือนที่ช่างประเสริฐบอกนั่นแหละ
ด้วยความที่พระพุทธรูปองค์นี้ถูกสร้างมาจากเรซิน
ด้านในเป็นโพรง องค์ประกอบต่างเนี่ยก็จะลอยน้ำได้อยู่แล้ว

น้ำเนี่ยมันจะมี แรงพยุงตัวที่จะสัมพันธ์กับพื้นที่สัมผัสด้วย
เช่นเรือนะฮะขนาด หนึ่งพัน ตันเนี่ยก็ยังลอยบนมหาสมุทรได้เลยนะครับ
เนื่องจากว่ามีแรงพยุงตัวจากน้ำเอง
แล้วก็ในเรือก็จะมีโพรงอากาศอยู่ด้วย
เพราะฉะนั้นหลักการของพระพุทธรูปเรซินก็คล้ายๆกันครับ
อันที่หนึ่งก็คือมีโพรงอากาศอยู่ด้านใน
สองก็คือมีแรงประยุงตัวคล้ายๆกับเรือที่ลอยน้ำได้นะครับ
แต่ถ้าตันทั้งหมดนะฮะเป็นเรซินทั้งหมดไม่มีฟองอากาศเลย

เพราะว่าความหนาแน่นมันสูงกว่า มันก็จะจมลงไปในน้ำครับ ก็เป็นหลักการเดียวกันกับเรือที่ลอยน้ำได้ ค่ะ ครับ ก็ไขปริศนากันเรียบร้อยนะ ฮะ